ก็มีความพยายามในการที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับความสูญเสีย
หรือได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ให้ได้เร็วที่สุดและมากที่สุด
ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณเรืองศักดิ์สุวารีอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ได้มีการสั่งการให้ช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายค่ะ
โดยการมอบเงินเยียวยาตามพรบค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหายในคดีอาญา
เบื้องต้นนะคะกรณีผู้เสียชีวิตเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ก็จะแบ่งเป็นค่าจากการเสียชีวิตไม่เกินห้าหมื่นบาท

และค่าขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะคะ
สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บจะได้รับเงินเยียวยาไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
เช่นเดียวกันค่ะก็จะแบ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลไม่เกินสี่หมื่นบาท
ค่าฟื้นฟูร่างกายไม่เกินสองหมื่นบาท
ค่าหยุดประกอบอาชีพให้ใช้ค่าแรงขั้นต่ำคูณกับจำนวนวันหยุดไม่เกินระยะเวลา หนึ่ง ปี
แล้วก็ค่าเสียหายอื่นๆอีกไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ
คุณผู้ชมครับเราพาไปดูภาพที่โรงพยาบาล
ซึ่งเราได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของโรงพยาบาล
หนองบัวลำพูมีการประกาศขอรับบริจาคเลือดเนื่องจากว่ามีผู้บาดเจ็บเยอะนะครับ
ที่ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแล้วก็เลือดไม่พอ
ซึ่งต้องการจะขอรับบริจาคเลือดทุกกรุ๊ปเลยนะฮะ
เบื้องต้นโรงพยาบาลซึ่งตามโพสต์นี้ต้องการเลือดด่วน
ขอรับบริจาคเลือดทุกกรุ๊ปผู้ที่มีความพร้อม
สามารถบริจาคได้ที่ห้องบริจาคเลือกชั้นสองนะครับ
อาคารวินิจฉัยของโรงพยาบาลหนองบุญลมภู

เนื่องจากว่าเลือดนั้นน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะไปร่วมบริจาคเลือด
ก็สามารถที่จะไปบริจาคเลือดได้

มีคนเจ็บอีกสิบสองรายที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งก็อาจจะต้องขอที่จะใช้เลือดเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร

สรุปจำนวนของผู้ที่ประสบเหตุจากเหตุการณ์นี้
มีผู้เสียชีวิตณตอนนี้นะครับณตอนนี้อยู่ที่สามสิบหกศพด้วยกัน
อันนี้รวมในส่วนของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ลูกเมียที่เขาไปก่อเหตุยิงอยู่ที่บ้านเขาด้วย
ซึ่งเหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตถ้าเกิดว่าสามสิบหกราย
แบ่งเป็นผู้ใหญ่สิบสองรายแล้วเด็กเนี่ยยี่สิบสี่ราย
ช่วงอายุคือสอง สามและสี่ขวบเพราะว่าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตอนที่เด็กนั้นนอนพักกลางวันอยู่นั่นเองนะครับ